อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็อยากได้ความสบายใจเหมือนกันเพราะว่าน้องส้มโออายุหกขวบ
เคยมีความรู้สึกว่าเจอผีอยู่บ่อยแล้วน้องเนี่ยก็กระวนกระวายร้องห่มร้องไห้
แม่ไม่สบายใจก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยนะคะมาช่วยหน่อยมาช่วยดูหน่อยซิว่าน้องเนี่ยเป็นอะไร
มีผีเข้าจริงหรือไม่หมอปลามาจริงค่ะคุณชนะมาแล้วก็ถามน้องว่าน้องเนี่ยเห็นอะไรรู้สึกยังไงไปฟังค่ะ
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าอันนั้นมันคือผีอะครับ เพราะว่ามันดูแปลกๆเหมือนผี ผีของหนูอะที่หนูคิดว่าหน้าตาเป็นไงลูก หนูคิดว่ามันน่ากลัวน่ากลัว แล้วหนูเคยเห็นหน้าเขาไหม ไม่ หนูฝันอะไรไหมครับ ฝันว่า หนูตาย โอ้โห
เด็กน้อยหกขวบนะคะพูดตามภาษาตัวเองอะ ครับหมอปลาก็พยายามที่จะสอบถามว่าหนูเห็นอะไร
ลักษณะที่หนูเห็นเป็นแบบไหนเด็กก็ตอบตามภาษาเด็กแต่ก็ทำเอาหลายคนเนี่ยตกใจว่าเออเด็กจะฝันว่าตัวเองตายนะคะ เออ
แต่หลังจากที่พูดคุยอยู่นานหมอปลาก็บอกว่าเออน้องไม่น่าจะได้ป่วยเป็นโรคอะไรนะ
และที่สำคัญคือหมอปลาเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวษีอะไรด้วย
แต่ก็ไม่หยุดแค่นั้นค่ะหมอปลาก็พาน้องเนี่ยเดินไปสำรวจภายในห้องนอนบริเวณชั้นลอย
ครับเนี่ยค่ะจุดตรงนี้นะคะเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยเคยมีคนก่อเหตุกระโดดตึกตายนะ
พอมีเรื่องของประวัติความเป็นมาซีดเลย
นั่นน่ะสิก็แอบคิดอดคิดไม่ได้จริง
คือพอน้องส้มโอเนี่ยมาที่ห้องนี้แล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างเท่านั้นแหละค่ะ
น้องส้มโอร้องไห้ออกมาเลยนะคะแล้วบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบกลัวกลัวเพราะว่าเห็นเงาดำที่ตรงหน้าต่างค่ะ
พอนักข่าวอุ้มน้องส้มโอไปใกล้หน้าต่างน้องส้มโอคือไม่ยอมมองออกไปเลยเอาไปปิดตาปิดตาคือกลัวนะเนาะ
เป็นใครก็กลัว น้องน้องบอกไม่เอาแล้วหนูไม่ไหวแล้วจริง
หมอปลาก็เลยพยายามเดินสำรวจไปที่จุดน้องส้มโอบอกว่าเห็นเงาดำมา
ก็พยายามไปดูซิมีอะไรแปลกไหมหมอปลาบอกทุกครั้งที่ไปแล้วมีวิญญาณเนี่ยหมอปลาจะรู้สึกใช่ไหม
แต่คราวนี้ก็ยังไม่สามารถสัมผัสวิญญาณลี้ลับได้อะ หมอปลาก็เลยทำพิธีสัมผัสพลังงานในร่างของน้องส้มโอค่ะ
วิธีการก็คือยังไงให้น้องเนี่ยนั่งนะคะให้น้องนั่งลงแล้วก็กำมือจับที่ผมจุกของน้องค่ะ
รวมไปถึงให้แม่ของน้องส้มโอเนี่ยมานั่งข้างน้องส้มโอด้วย จะได้สัมผัสสัมผัสวิญญาณในร่างกายไปพร้อมๆกัน
นักข่าวหลายสำนักก็มาให้ความสนอกสนใจ พอหมอปลานี่นะคะ นั่งลงข้างๆน้องให้น้องยกแข้งยกขาดู มีการเตรียมความพร้อมเนาะ
หลังจากนั้นหมอปลาก็ให้แม่เนี่ยจับมือน้องส้มโอหมอปลาก็จับมือน้องส้มโออีกข้างหนึ่ง เนี่ยค่ะจับกันคนละข้าง นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
เท่านั้นแหละค่ะคุณแม่ของน้องเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกเหนื่อย

ขาก็หนักยกไม่ขึ้น นะคะพอหมอปลาจับมือคุณแม่คุณแม่ก็เหงื่อไหลเต็มหน้าผากแล้วก็ร้องไห้ออกมาแบบนี้ค่ะ

ฟังเสียงดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

มันอยู่ในที่มืดมันอยู่ในหลุมมันมันเศร้าแบบเกินพนานามันเศร้าจนแบบ
ผีที่หนักคือในตัวแม่ไม่ใช่ในตัวลูกนะ
คือเหมือนกับว่าแม่มีความวิตกกังวลมากเกินไป

เหมือนเหมือนแบบมีเรื่องใหม่ขึ้นมาเลย

จากลูกมาเป็นแม่ซะอย่างนั้น ซะอย่างนั้น
แต่คืออย่างนี้หมอปลาบอกว่าที่คุณแม่มีอาการแบบนี้
เกิดจากความวิตกกังวลของคุณแม่เอง
วิตกกังวลที่ห่วงน้องส้มโอค่ะ
ห่วงมากรักมากก็เลยทุกข์มากนี่นะคะ
แต่คุณผู้ชมคะหมอปลาเนี่ย
ก็ยังสามารถสัมผัสพลังงานบางอย่าง
ตัวน้องส้มโอกับแม่ได้ บอกว่าอาจจะเกิดจากการที่แม่ของน้องเนี่ย ยังไง
เคยไปบนบานขอเท้าฮิรันพนาศูนย์เพื่อที่จะขอมีลูกนี่แหละ
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าองค์เทพท่าน
ไม่ได้อยากเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่มาเกิดเนี่ยเป็นวิญญาณเร่ร่อน
แฝงอยู่ในที่ต่างอะค่ะ หมอปลาเลยบอกเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวหมอปลาจะแก้ไขให้ก็คือจะพาน้องส้มโอไปอยู่ที่บ้าน
จังหวัดเพชรชบุรีสิบห้าวันครับแล้วก็รับน้องส้มโอเป็นบุตรบุญธรรมด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้น้องหายจากอาการเห็นผี
อาการหลอนต่างซึ่งคุณแม่บอกได้ยินดีเลยถ้าทำให้ลูกดีขึ้นแม่พร้อม
ใช่ไหมผู้ปกครองส่วนใหญ่ถ้าอะไรที่ว่าทำให้ลูกดีขึ้น
เขาก็ยอมทำนะใช่ค่ะห่างกันสิบห้าวันไม่เป็นไร
คิดว่าลูกน่าจะดีขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของความเชื่อ
ทำให้จิตใจทำให้ความรู้สึกดีขึ้นได้ก็ลองกันดูทำดู
ขณะเดียวกันก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะคุณแม่ที่มีปัญหาทางความวิตกกังวลด้วย
แต่ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ